การรำโทนเป็นการละเล่นพื้นบ้านประเภทหนึ่งที่มีมาแต่โบราณแล้ว
โดยการรำโทนมีแพร่หลายในแต่ละพื้นที่ของประเทศไทย
ด้วยมีรูปแบบที่ไม่ซับซ้อน
และให้ความสนุกสนานความบันเทิงสำหรับคนจำนวนมากได้
การรำทนสมัยก่อนนั้นมักจะล้อมวงกันรำ
มีเสียงร้องเป็นเพลงกำกับจังหวะ
ซึ่งเนื้อหาเพลงที่ใช้ร้องก็ไม่ยาวเข้าใจง่าย
เน้นให้มีธรรมนองเล้าใจ
เพื่อให้การร้องและการรำเป็นไปอย่างสนุกสนาน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน